ท่านผู้ชมครับที่เพจโคราชเรลลี่เนี่ย
ได้โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพบนถนนเส้นหนึ่ง
ในนครราชศรีมานะฮะนี่ครับแล้วก็ระบุว่าโอ้โห
เนี่ยพิกัดเดชอุดมซอยสิบสี่โคราชเนี่ย
หัวจ่ายน้ำดับเพลิงเนี่ยแล้วเขาจะใช้กันยังไงเนี่ย
นี่ฮะเกิด เหตุเพลิงม่งเพลิงไหม้ขึ้นมา เออ

แล้วสร้างทับหัวจ่ายน้ำดับเพลิงไปเลย

เห็นแต่แบบเนี่ยหัวแดงโผล่ขึ้นมาอย่าง
เนี้ยอืมนี่ต่อน้ำตรงไหนเนี่ยอย่างเงี้ยคนก็แบบ
เนี่ยฮะล่าสุดวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้นะฮะ
หัวจ่ายน้ำดับเพลิงจุดนี้นะครับถนนเดชอุดมซอยสิบสี่
นี่เลยซอยนี้เลยอ่านี่ฮะ ถึงเนี่ย ไปไหนแล้ว
อ้าวนี่ เอามัน โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ ยเห็นไหม เอ้า เขาโผล่พ้น ขึ้นดินมาแล้ว
นี่แต่แบบนี้ก็มีอ่านี่แบบนี้ก็มีนะฮะ
แบบในภาพก็มีทางเทศบาลนครนครราชศรีมาเนี่ย
ถนนเดชอุดมซอยสิบสี่งบประมาณก่อสร้างก็สี่ล้านเก้า
ผู้รับเหมาปรับปรุงเทพื้นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก
เดินระบบปรับปลาเรียบร้อย ค่ะ
เชื่อมเข้ากับหัวจ่ายน้ำดับเพลิงเรียบร้อยแต่เป็นชุดใหม่
เขาสร้างเป็นชุดใหม่สามจุดด้วยกัน
พวกที่เห็นแบบนี้ที่อยู่ในภาพเนี่ย
นี่คือชุดเก่า เขายังแบบทำไม่เสร็จยังได้มาขุด อ๋อค่ะ
คือยังไม่ได้ขุดรากถอนโคนออกไปอะ
จุดใหม่เนี่ยเขาต่อเชื่อมระบบปรับปลาเทปูนอะไรแบบขึ้นมาเรียบร้อย
ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยรถดับเพลิงมาเสียบปึ้ง
จ่ายปุ๊บฉีดน้ำเข้าไปได้เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้ไม่ต้องกังวลกัน ค่ะ
ก็เอาแบ็คโฮงแบ็คโฮมาขุดแล้วก็เทปงเทปูนทำอะไรแบบเรียบร้อยหมดแล้วอ่า
ชาวบ้านจะได้สบายใจนะฮะว่าตกลงเนี่ยมันมีจุดที่ใช้ได้ปกติ
ของเก่าเนี่ยเขามาทำถนนแล้วก็ตอนนี้เขาทำให้เรียบร้อยหมดแล้ว ค่ะ
เผื่อรัชพรไปแล้วเดี๋ยวจะตกใจ